น้องอ้วนเนี่ยเป็นนุ่มอาสากู้ภัยมูลนิธิเพชรชะกะเสมค่ะ
ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้าแหละที่ต้องไปคอยรับส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาลสนาม
แล้วก็บอกว่านี่คือเรื่องราวของน้องอ้วนนายขจรเกียรติปัตถาธุมเจ้าหน้าที่กู้ภัย
น้องอ้วนต้องไปรับแม่ของตัวเองนี่คือคุณแม่แท้ของน้องอ้วนนะคะ
คุณแม่ถนอมศรีปัฏฐาทุมวัยห้าสิบสองปีคุณแม่เป็นพนักงานจัดส่งฝ่ายการจัดจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
ไปรับคุณแม่แล้วก็จูงมือคุณแม่ไปส่งโรงพยาบาลสนามตอนนั้นคุณแม่ยังแข็งแรงอยู่
แต่เมื่อวานนี้เป็นข่าวเศร้านะคะคุณแม่น้องอ้วนเสียชีวิตแล้วจากโควิดสิบเก้าเนี่ยค่ะ
น้องอ้วนบอกไม่คิดเลยว่ากราบเท้าแม่วันนั้นจูงมือแม่ไปขึ้นรถวันนั้นส่งแม่ที่โรงพยาบาลสนามวันนั้นคือครั้งสุดท้ายที่ได้เห็นแม่และเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้กราบเท้าแม่นะคะ
เขาโพสต์เรื่องราวเอาไว้ว่าคนที่เรารักจากเราไปใครจะไปคิดว่าวันนั้นจะเป็นการกราบครั้งสุดท้ายโควิดร้ายพรากชีวิตคุณแม่น้องอ้วนจากไปขอแสดงความเสียใจด้วย
วันนี้น้องอ้วนค่ะเดินทางไปรับศพคุณแม่ที่โรงพยาบาลมงกุฎแจ้งวัฒนะ

แล้วก็นำไปประกอบพิธีชาปนกิจที่วัดลาดปลาเขา
ก็ต้องตามมาตรการของศพที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
น้องอ้วนเนี่ยใส่ชุดอาสากู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษม

ตามมาตรการน้องอ้วนเป็นคนยกโลงศพคุณแม่ขึ้นเตาเผาด้วยมือตัวเองนะคะ
น้องอ้วนบอกว่า พอคุณแม่รักษาไปได้สองสัปดาห์เนี่ย
อาการสุดหนักตอนนั้นก็มีการวีดีโอคอลคุยกันนะ
ก็บอกแม่ว่าแม่แม่ต้องเข้มแข็งนะสู้อย่าถอดใจนะ
วันนี้ก็มีเพื่อนๆพี่ๆกู้ภัยมาร่วมงานเยอะนะคะ
ก็แสดงความเสียใจกับน้องอ้วนด้วยนะคะ
บอกว่าจริงตอนที่รู้ข่าวว่าคุณแม่เสียชีวิตเนี่ย

คือกำลังไปรับผู้ป่วยอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ
ทางกู้ภัยก็เลยต้องรีบตีรถกลับมา
เพื่ออย่างน้อยให้น้องอ้วนได้ทันลาคุณแม่